มาดูต่อกันที่หนังที่เพิ่งเข้าโรงกันไปเมื่อวานนี้ดีกว่านะครับคุณผู้ชม
สำหรับหนังของพี่พศอานนท์พจมานสว่างคาตา
โรงภาพยนตร์กันสักครั้งนั่นเองเมื่อวานนี้จัดให้จุใจเลย
เปิดรอบสื่อมวลชนกันไปแล้วก่อนฉายจริงวันนี้วันแรกทั่วประเทศ
ซึ่งภายในงานนี้พี่พศคุมเข้มมาตรการเข้าร่วมงานสื่อมวลชน
แล้วก็ทุกคนต้องสวมหน้ากากเฟสชิลแล้วก็นักแสดงทุกคนต้องยืนเว้นระยะห่าง
ตอนเข้าชมภาพยนตร์ด้วยค่ะมีการตรวจวัดไข้สแกนเช็คอินไทยชนะ
ส่วนเรื่องรายได้ต่างพี่พศเข้าใจเรื่องสถานการณ์ดี
เพราะว่าเลือกแล้วว่าอยากจะมอบความสุขให้กับผู้ชมในช่วงนี้
เรื่องนี้พี่พศจะเคลียร์ยังไงไปฟังค่ะ สาบานต่อหน้าโควิดเลยว่าไม่มีการ
เพิ่มเรื่องนี้เพราะว่าดาราดาราอย่างน้อยดาราก็ไม่ออกมาถ่ายให้เราอยู่แล้วแล้ว พวกไฟพวกกล้องเขาก็ไม่ทำงานกันอยู่แล้ว
เราใช้วิธีตัดต่อเอาเพราะตอนเรารู้อยู่
ตอนเราหนังเรื่องนี้ปิดกล้องตั้งแต่ประมาณมกราต้นกุมภา
เราก็วางวางไว้แบบแล้ววางไว้อยู่แล้ว
ถ้าพอเราเห็นตรงนี้จังหวะนี้

เรื่องรายได้นี่ได้เท่าไหร่ก็เอาแล้วครับ
เพราะว่า เราเราเราอาสามาแล้วนี่ครับก็ต้องก็ต้องสู้ตาย

เพราะหนังก็ทำมาแล้วก็ดองกันมานานแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องดวงตอนนี้หลายคนบอกเช็คดวงแล้วหรือเปล่าพี่
พี่พศบอกเลยปังไม่เบาค่ะงวดล่าสุด
ถูกลอตเตอรี่สองตัวท้ายสองสี่เต็มเลย
เห็นว่าฟาดไปหลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าความดวงเฮงนี้ได้แต่ใดมา

อยู่พี่ไปถึงไปถึงไอ้ไข่แล้วเงินพี่ก็หล่น
แบงค์ยี่สิบหล่นมาปึ้งพี่ก็หยิบขึ้นมา
เขาบอกเอาไปทำบุญพี่ก็ดูเลขท้ายก่อน
ดูเลขท้ายเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้
ยังถ่ายเลยก็ถ่ายเป้งออกมายี่สิบสี่ก็เลยหาซื้อตัวลอตเตอรี่เลย
ก็ได้ประมาณสามสี่หมื่นไม่รู้กี่ใบ
ส่วนนางเอกเรื่องนี้นะคะสาวแพนเค้กนั่นเองค่ะ

เตรียมฝึกหลักสูตรกอศสี่ห้าติดดาวเป็นตำรวจค่ะ
เห็นว่างานนี้สารวัตรหมีติวเข้มหนักเลยนะคะ
ฝากพี่แพนเองก็ปลื้มสุดตัวไปฟังแพนเค้กค่ะ
เป็นเรื่องราวดีในครอบครัวค่ะ
ก็เป็นจริงเป็นความภูมิใจของทุกคนในบ้านมากนะคะ
ก็น้องมีโอกาสได้รับราชการ
เขาเตรียมตัวแล้วเขาตั้งใจแล้วเขาก็เต็มที่มาก

แน่นอนมันเป็นอีกสเต็ปหนึ่งในชีวิตของเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่มีลูกสองคนด้วย
แพนคิดว่ามันก็เป็นความภูมิใจของผู้ชายคนนึงเนาะ

ว่าจะได้ติดดาวเป็นนายร้อยหรือเปล่า